วันนี้มีการประชุมกันนะครับเพื่อพูดถึงปัญหาต่างแล้วก็มีเรื่องของสัญญามาด้วย
สัญญาที่หลายคนนั้นสงสัยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน
เพราะว่ามีข่าวออกมาก็คือว่าบริษัทสยามสปอร์ตนั้นจะถูกยกเลิกสัญญา
จริงก็ร่วมงานกันมานานแล้วกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอล
ของชุดเก่านะครับแล้วก็มีอายุถึงปีหกสิบที่จะหมดในการดูแลสิทธิประโยชน์
แล้วก็ล่าสุดสมาคมบอกว่าต้องยกเลิกสัญญาเขาบอกว่าไม่เป็นธรรม
เช่นเดียวกันสัญญาอะไรที่เซ็นเอาไว้แล้วมีอายุเกินหนึ่งปี
เขาบอกว่าให้สิ้นสุดภายในสิ้นปีนี้แล้วก็จะมีการเคลียร์สัญญากันใหม่ทั้งหมดครับ
การประชุมสภากรรมการวันนี้นะครับวาระสำคัญก็คือการพิจารณาการบริหารสิทธิประโยชน์
ของบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนซึ่ง ที่ประชุมก็มีมติให้ยกเลิกสัญญาเนื่องจากว่า
สัญญานั้นไม่เป็นธรรมกับสมาคมแล้วก็เป็นสัญญาผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสมาคม
ซึ่งฝ่ายกฎหมายนั้นจะทำหนังสือชี้แจงให้กับบริษัทสยามสปอร์ตนั้นได้รับทราบต่อไปครับ
ส่วนสัญญาที่มีอายุผูกพันกับสมาคมฟุตบอลเกินกว่าหนึ่งปีให้ถือว่าสัญญาทุกฉบับนั้นสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้ครับ
แล้วก็จะมีการกำหนดหลักในการบริหารสิทธิประโยชน์ใหม่ซึ่งสมาคมนั้นจะมอบสิทธิ์ให้กับผู้ใดไปบริหาร
ทุกสิ่งที่เป็นสิทธิประโยชน์ จะต้องผ่านการประมูล ทั้งสิ้น นะครับ ไม่มีการเจรจาตกลง
เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นการเปิดกว้างแล้วก็ จะได้รับรู้รับทราบ อย่างทั่วกันว่า
แต่ละกรณีนั้นมีรายได้เข้าสมาคมอย่างไรนะครับ

ทางตัวแทนของบริษัทสยามสปอร์ตนั้นก็จะมีการ
แถลงข่าวให้กับสื่อบัญชนนั้นได้สักถามถึงประเด็นนี้

กรณีป้ายโฆษณาการพนันที่ปรากฏตามสนามแข่งขันฟุตบอล
ที่ประชุมก็มีมตินะครับ
ห้ามผู้จัดการแข่งขันประชาสัมพันธ์สื่อการพนันทุกชนิด
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปโดยไม่มีบทลงโทษย้อนหลัง
และมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายร่างระเบียบข้อบังคับ
ที่มีความผูกพันกับกฎหมายไทยลงไปด้วยนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุเกิดขึ้นในเกมที่
เกมนี้ท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ครับแล้วก็เห็นป้ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการเขียนมาใน เฟซบุ๊กแฟนเพจอยู่แล้วก่อนจะมีการพูดถึงประเด็นกันในการประชุมสภากรรมการวันนี้นั่นแหละครับ
ซึ่งที่ประชุมก็มีมติให้ พลตำรวจเอกสมยศพุ่ม พันธ์ม่วง รับตำแหน่ง ประธานบริษัท ควบคู่ ไปด้วยเลยนะครับ การยกเลิกสัญญามอบสิทธิการบริหารสื่อ สนุก
ขณะที่พลเอกอดุลเดชอินทพงศ์อุปนายกฝ่ายบริหารได้ขอลาออกจากตำแหน่งเช่นกันเนื่องจากเหตุผลด้าน
การทำงานซึ่งพลตำรวจเอกสมยศนะครับ
จะได้คัดสรรผู้ที่เหมาะสมเข้ารับตำแหน่งต่อไป
ส่วนความเคลื่อนไหวของการเตรียมทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดนั้นทีมชาติเกาหลีใต้
ใหญ่ครับก็แสดงความสนใจที่จะเดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้หลังจากโปรแกรมเดิม
นั้นทีมโสมขาวมีคิวจะต้องพบกับคูเวท

จากฟุตบอลลีกนั้นจะมีโปรแกรมแข่งขันในวันที่สามสิบมีนาคม
หากตอบรับก็ต้องมีการเลื่อนการแข่งขันออกไปครับ
ซึ่งเงินก้อนนี้ก็เป็นเงินที่ตกค้างจากการบริหารงานของชุดเดิมที่ไม่ได้เบิกไป
ซึ่งก็จะนำเงินจำนวนนี้มาพัฒนาระบบทีมชาติไทยต่อไปครับ
ยังพร้อมจะเป็นเจ้าภาพตามเดิมโดยสนามแข่งขันหลักก็คือสนามฟิลิปปินส์สปอร์ตสเตเดียมที่เมืองบูลาคารจะปรับปรุงให้เสร็จสิ้นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
การแข่งขันรายการนี้ไทยเราก็เป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับ
เพื่อมอบให้กับนักเตะที่ทำผลงานได้ดีในแต่ละตำแหน่งหลังจากจบฤดูการ
ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมกองหลังยอดเยี่ยมกองกลางยอดเยี่ยมและกองหน้ายอดเยี่ยมครับ
โดยจะได้รับเงินคนละหนึ่งแสนบาทนะครับ
ส่วนรางวัลอื่นนั้นยังมีเหมือนเดิมครับประกอบไปด้วย

แฟนบอลผู้โชคดีในทุกเดือนและฤดูกาลอีกด้วยครับ